ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสนะคะ
วินรถจักรยานยนต์เดือดค่ะฟันหัวคนคุมวินจนบัตรเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ถามว่าแค้นใจเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ?
ค้นใจเพราะว่าไม่ยอมให้ขับรถในวินหลังจากค้างค่าเช่าอะค่ะ
แล้วก็เลยมีเหตุการณ์เนี่ยทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะคะตำรวจสภรัตนาธิเบศจังหวัดนนทบุรี
รับแจ้งว่ามีเหตุชายถูกฟันบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ที่ร้านขายอาหารตามสั่งใกล้ทางเข้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ถนนนนทบุรีหนึ่งตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรี
หลังรับแจ้งก็รายงานผู้บังคับบัญชาทราบแล้วก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ไปถึงที่เกิดเหตุค่ะเป็นร้านขายอาหารตามสั่งชื่อร้านข้าวหอม
ภายในร้านเนี่ยโอ้โหเลือดกระจายทั่วพื้น
ข้าวของกระจายเกลื่อนและมีมีดหัวตัดยาวสามสิบนิ้ว
รวมหนึ่งด้ามรวมด้ามเนี่ยหนึ่งเล่มนะคะ
ปลอกมีดอีกหนึ่งอันหมวกแก๊ปสีแดงหนึ่งใบของคนร้ายที่ทำตกไว้
ตัวคนเจ็บเนี่ยทางพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้ว
ทราบชื่อคือนายสมพงษ์ท้ายน้ำอายุห้าสิบเจ็ดปี
บาดแผลก็คือถูกฟันเข้าที่ขมับซ้ายหนึ่งแผลค่ะหลังหูซ้ายอีกหนึ่งแผล
ที่นิ้วมือข้างซ้ายสองนิ้วต้องเข้าห้องผ่าตัดนะคะ
คนก่อเหตุทราบชื่อคือนายพรชัยนุ่มครุฑหรือแม็กซ์อายุยี่สิบหกปี
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างวินตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านี่เองนะคะ
แล้วพอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไป ตำรวจเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ไปที่บ้านเลยค่ะพบเพียงภรรยากำลังเลี้ยงลูกวัยสองเดือนอยู่บนบ้าน
แล้วเสื้อวินรถจักรยานยนต์เนี่ยถูกถอดทิ้งเอาไว้นะคะ
ทางตำรวจก็ไปสอบสวนนางสาววัชรินอาจินกิจอายุ สามสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเธอก็ให้ปากคำบอกว่า
นายสมพงศ์ผู้บาดเจ็บเนี่ยจะมาช่วยเก็บร้านตอนเย็นทุกวัน
ระหว่างกำลังยกของอยู่ปรากฏว่านายพรชัยเดินมาเรียกนายสมพงศ
ออกไปคุยกันที่ริมถนนก่อนที่นายสมพงศ์จะเดินกลับเข้ามาในร้าน
มาช่วยเก็บของต่อค่ะปรากฏว่านายพรชัยตามเข้ามา
ชักมีดที่อยู่ที่เอวค่ะฟันเข้าที่หัวนายสมพงศ์จนล้ม
ก็เลยใช้ไม้ถูพื้นตีนายพรชัยให้หยุดนะคะ
นายพรชัยจึงวิ่งหลบหนีไปแล้วทางด้านของคุณวัชริน
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจค่ะตำรวจเนี่ยก็บอกว่าตอนเนี้ย
รู้ตัวแน่นอนคนก่อเหตุ
และกำลังติดต่อกับญาติให้มามอบตัวนะคะ
จนกระทั่งเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาในพรชัย
ประสานญาติให้ประสานติดต่อตำรวจมา
เพื่อเข้ามอบตัวที่สพรัฐนาธิเบสค่ะ
นายพรชัยเนี่ยค่ะเขาก็ให้การบอกว่า
สาเหตุที่ลงมือเพราะโกรธแค้นคนเจ็บ
ที่ไม่ยอมให้เขามาขับวินจักรยานยนต์
เพราะติดค้างค่าเช่ารายเดือนเดือนละแปดร้อยบาท

ขอผ่อนผันได้ไหมผ่อนเป็นรายวันวันละร้อยบาทก่อน
เพราะว่าต้องนำเงินไปจ่ายซื้อนมให้ลูกกิน
แต่ว่าคนเจ็บไม่ยอมอะค่ะเขาเลยบันดาลโทษะ
ชักมีดที่พกติดตัวมากระหน่ำฟันไปหลายครั้งเลยนะคะ

เราส่งช้าหรือไงที่เขาว่า อืม ใช่ส่งช้าครับพี่ เพราะว่าผมก็ต้องให้ลูกให้เมียกินด้วยอะไรด้วย อืมแก

นั่นก็เป็นคำชี้แจงจากทางตัวผู้ก่อเหตุ
ส่วนคนเจ็บค่ะวันนี้ทีมข่าวเราก็ไปพบ
นายสมพงศ์คนเจ็บเนี่ยนะคะที่เขาออกจากโรงพยาบาลแล้ว
รักษาตัวที่บ้านมีบาดแผลอยู่

บอกว่าวันเกิดเหตุก็คุยกันเรื่องค่าวิ่งวินเนี่ยแหละ
ผู้ต้องหาค้างอยู่ห้าร้อยบาทและไม่ยอมจ่ายมาหลายงวดแล้ว
ทีนี้ผู้ต้องหาอ้างบอกว่ามีภาระต้องใช้จ่ายในครอบครัว
ทางตัวของคุณสมพงษ์เองก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาขับวินแล้ว
ไม่คิดเลยว่าผู้ต้องหาซึ่งเป็นเด็กที่เขาเนี่ย
เคยให้อาชีพมาก่อนเนี่ยจะมาทำร้ายกันปางตายขนาดนี้เลยนะคะ

มีนิดหน่อยแต่ลุงก็ไม่รู้ว่าเขาเอามีดมา

เข้ามาฟันกะให้มันกะแล้วเอาให้ตายมันจะเชื่อดคอ
รอยรอยแผลยังมีเลย
เขาบอกว่ามันเขาขอวิ่ง

ความคืบหน้าทางคดีค่ะแน่นอนว่าตำรวจเขาก็ต้องแจ้งข้อหานะคะ
เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองชุมชนหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งตำรวจนำตัวผู้ต้องหาส่งศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีต่อไปแล้วค่ะ